มามากลัวเรื่องนี้ดีกว่ากลัวไม่ถูกหัวก็เลยจัดคุณแท็กพระรันยูกันไปค่ะ
เมื่อวันที่ลูกคลอดยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมได้โพสต์เกี่ยวกับวันเกิดน้ำหนักส่วนสูงต่างมากมาย
คือบอกเลขของรายละเอียดลูกนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพระรันยูนี่เขาก็ปั๊วมากเรื่องหวยนะคะ
ก็เลยไปถามถ่ายนิดนึงนะคะว่าไอ้ตัวเลขที่ให้มาเนี่ยมันจะถูกกับงวดนี้พรุ่งนี้หรือเปล่า

เวลาคนเกิดเขาจะมาให้โชค
ก็อยากให้ทุกคนได้มีเงินมีทอง
นะครับผมเราก็แชร์เลขตัวนั้นไป

ผมอยากให้ทุกคนได้มีเงินได้รวยกัน

พาลันก็คือลูกของนางนั่นเองนะคะ